ช่วงเช้าวันนี้เองนะคะที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬค่ะ
อย่างที่บอกไปค่ะเรื่องก็แค่ยืมโทรศัพท์มือถือกัน
ทวงคืนแล้วไม่ยอมคืนถึงขั้นฆ่ากันตายแล้วการก่อเหตุเนี้ย
เป็นพี่ชายน้องชายอะ คือพี่ชายเอาโทรศัพท์มือถือของน้องชายไป ครับ
เอาไปใช้สามวันแล้วน้องชายก็เลยไปทวงคืนอ่า
พี่ชายไม่ยอมคืนน้องชายก็เลยบอกว่างั้นเอาซิมในโทรศัพท์มาหน่อยได้ไหม
จะได้ติดต่อเพื่อนได้เบอร์โทรศัพท์ชื่อเพื่อนอยู่ในซิมนี้
อ่าพี่ชายก็ไม่ให้ซิมอีกพี่ชายโมโหน้องด้วยที่มาทวงอยู่นั่นแหละ
เอาเสียมฟาดไปที่หัวน้องกำลังนั่งกินข้าวอยู่นะ
เอาเสียมฟาดน้องบอกว่าโอ้โหเป็นแผลเวอะหวะเลย
พี่ชายกำลังจะฟาดน้องอีกครั้งหนึ่งน้องจับเอาไว้ได้
น้องไปคว้ามีดแทงเข้าชายโครงพี่ชายโอ้โหพี่ชายตายเลยนะคะ
ยืมไปสามวันเหรอ สามวันแล้วน้องชายก็ไปทำแผล

ตำรวจก็ตามไปจับถึงโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ อืม ครับ
นี่เป็นศึกสายเลือดนะคะเกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง
ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงการค่ะตำรวจสพโศกกาบ
เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนายปียะเถาชาลีอายุสามสิบเก้าปี
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านค่ะถูกมีดปลายแหลมแทงเข้าที่ชายโครงด้านซ้าย
ศีรษะถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลนะคะเลือดเนี่ยอาบตามใบหน้า
แล้วก็มีเสียมหนึ่งเล่มมีมีดพระตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุก็คือน้องชายของผู้ตายนี่แหละค่ะ
ชื่อว่านายประทวนเถาชาลีอายุสามสิบหกปี
ไปจับตัวได้ตอนไปทำแผลอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ก็ควบคุมตัวไปค้นหามีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุนะคะคือเขาบอกว่ามีดปลายแหลมเนี่ย
โยนทิ้งเข้าป่าย่าระหว่างทางที่ไปหาหมอครับเจ้าหน้าที่ก็เลยไปค้นหามีด
เจอนะคะเป็นมีดปลายแหลมยาวสักประมาณฟุตหนึ่งได้

ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนะคะ
นายประทวนก็รับสารภาพค่ะว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
เขาบอกว่าได้ให้พี่ชายก็คือผู้ตายเนี่ยนะคะ
โทรศัพท์มือถือไปพี่ชายยืมเอาไปฟังเพลงค่ะ
ยืมไปสามวันแล้วแต่ว่าไม่ยอมคืน
ก็เลยขอซิมการ์ดจะได้ติดต่อคนอื่นที่บันทึกชื่อบันทึกเบอร์เอาไว้ได้
ก็ไม่คืนซิมให้อีกแต่ว่าพี่ชายโมโหที่น้องชายไปทวง
คว้าเสียมที่อยู่ใกล้ฟาดเข้าที่หัวไปสองทีนะคะ
น้องนี่บอกว่านั่งกินข้าวอยู่บนบ้านโดนเสียมฟาดที่หัวแผลแตกเวอะหวะ
พี่ชายกำลังจะตีซ้ำน้องชายก็แย่งเสียมมาได้
ตีคืนไปที่หัวพี่ชายทีนึงแล้วก็ไปหยิบมีดปลายแหลมที่วางอยู่ใกล้ใกล้
แทงซ้ำเข้าที่ชายโครงซ้ายอีกหนึ่งทีพี่ชายก็เดินสมซานไปเสียชีวิตที่ลานข้างบ้านนะคะ

ปีสามสิบหกกับสามสิบเก้า คือยืมไปฟังเพลงสามวัน
เดี๋ยวไปหาซื้อเครื่องใหม่มาใส่ซิมก็ได้
โอ้โหแต่คนที่น่าเห็นใจที่สุดคือแม่ของทั้งคู่นะ
แม่ก็บอกว่าเสียใจมากนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่
ว่าลูกจะมาฆ่ากันเองแบบนี้ค่ะเรื่องแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวอะ
ที่ผ่านมาลูกชายสองคนก็ทะเลาะกันบ้างตามภาษาพี่น้อง
แต่ไม่ได้รุนแรงขนาดนี้พ่อกับแม่ก็นั่งอยู่ในบ้านนะ
ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุแม่บอกว่าพยายามไปห้ามแล้ว
ไม่นึกเลยจะถึงขั้นแบบฆ่ากันตายอะค่ะ
แต่ว่าแม่ก็อยู่ในที่เกิดเหตุ แม่
ทีนี้เราทำเป็นภาพกราฟิกนะคะ
จะได้เห็นว่าพฤติการการก่อเหตุเป็นลักษณะไหนยังไง

คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะนายประทวนอายุสามสิบหกปีน้องชายนะคะ
อย่างที่บอกว่าไปทวงโทรศัพท์มือถือจากนายปียะอายุสามสิบเก้าปีพี่ชาย
ไปฟังเพลงยืมไปสามวันแล้วแต่พี่ชายก็ไม่ยอมให้
ก็ขอแค่ซิมการ์ดจะได้เอาไปใส่โทรศัพท์เครื่องใหม่
จะได้ติดต่อคนอื่นได้เพราะว่าชื่อเบอร์บันทึกเอาไว้ในซิมการ์ด
พี่ชายก็ยืนยันว่าไม่คืนให้อีก ทั้งสองคนก็เลยทะเลาะกันทะเลาะกันหนักนะคะ
นายประทวนน้องชายก็เดินออกจากบ้านแล้วก็ไปนั่งกินข้าวอยู่ที่เพิงข้างบ้าน
นายปิยะพี่ชายเดินออกมาจากบ้านแล้วเอาเสียมฟาดไปที่หัวของนายประทวนสองครั้ง
นายประทวนก็เป็นแผลเวอะหวะเลยนะคะหลังจากนั้นต่อยกันชกต่อยกัน
คว้ามีดพระก็พยายามจะทำร้ายกันแม่ก็พยายามเข้าไปห้ามค่ะ
แต่ทั้งคู่ไม่หยุด นายประทวนน้องชายแย่งเสียมมาได้
แล้วตีเข้าที่หัวของพี่ชายจนล้มลงไปแล้วก็ไปคว้ามีดปลายแหลมที่อยู่แถวแถวนั้นน่ะนะคะ
แทงเข้าไปชายโครงของพี่ชายแทงไปครั้งเดียวเลยนะเสียชีวิตเลยอะค่ะ
หลังก่อเหตุนายประทวนก็ได้รับบาดเจ็บนะตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาหมอ
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
ที่ป่าข้างทางระหว่างไปหาหมอสุดท้ายตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้
ตามไปจับถึงที่โรงพยาบาลนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายประทวนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แจ้งข้อกล่าวหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
คือเรื่องของอารมณ์ของแต่ละคนเนี่ยจุดความอดทนการยับยั้งชั่งใจ
หรือว่าการที่จะตัดสินใจทำอะไรในการแก้สถานการณ์เนี่ยมันก็ต่างกันนะ